สำหรับโครงการรถไฟไทยจีนจนถึงขนาดนี้
ก็ยังคงไม่ชัดเจนนะครับว่าจะเริ่มเดินหน้าได้หรือไม่
หลังจากที่มูลค่าโครงการนั้นพุ่งสูงกว่าที่คาดการณ์ไว้เดิมมากนะครับ
ฝ่ายจีนเสนอให้ลดสเปคการก่อสร้างในบางช่วง

เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณขวัญโมชาครับ
กำหนดการก่อสร้างโครงการรถไฟไทยจีน
ตามแผนเดิมจะเริ่มก่อสร้างช่วงที่๑

แต่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เริ่มก่อสร้าง
โครงการนี้เป็นการก่อสร้างรถไฟขนาดทางมาตรฐาน หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร

คือช่วงที่ หนึ่ง กรุงเทพแก่งคอย หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร
ช่วงที่ สอง แก่งคอยมาบตาพุธ สองร้อยสี่สิบหกจุดห้า กิโลเมตร
ช่วงที่ สาม แก่งคอยนครราชสีมา หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้า กิโลเมตร
และช่วงที่สี่นครราชศรีมาหนองคาย สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร
รวมระยะทาง แปดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร
โครงการนี้จะวางศิลาเลิกไปแล้วตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา
แต่จนถึงวันนี้โครงการก็ยังไม่มีความชัดเจน
โดยเฉพาะด้านมูลค่าโครงการที่พุ่งจากการเจรจาเดิม สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
เป็นกว่า ห้าแสนสามหมื่น ล้านบาท
รวมทั้งฝ่ายไทยต้องการอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ไม่เกินร้อยละ๒

อกจากนี้ฝ่ายจีนยังเสนอให้ลดสเปคในการก่อสร้าง
โดยลดจำนวนทางช่วงนครราชศรีมาถึงน้องคาย
ระยะทาง สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร เหลือเป็นทางเดียว
พร้อมทั้งชะลอการก่อสร้างช่วงแก่งคอยมาบตะพุธ
ระยะทาง สองร้อยสี่สิบหกจุดห้า กิโลเมตรออกไปก่อน
โดยเลื่อนกำหนดการเริ่มต้นก่อสร้างไปเป็นเดือนพฤษภาคมนี้แทน
ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนที่เริ่มมองว่า
โครงการนี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่
และเกิดประโยชน์กับระบบเศรษฐกิจแค่ไหน
หากต้องลดสเปคในการก่อสร้าง
แม้ฝ่ายไทยจะยังยืนยันว่าแนวคิดลดสเปคยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษา
และต้องรอฝ่ายจีนรายงานมูลค่าโครงการหากมีการปรับลดทางลง
เบื้องต้นมองว่ามูลค่าโครงการจะลดลงไป หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท
โครงการเส้นนี้ยังอยู่ยังเหมือนเดิมครับ
แต่ว่าถ้าเราจะดูในเรื่องของปริมาณผู้โดยสารอย่างนี้
ว่าในระยะแรกเราอาจจะทำทางเดียวก่อนก็ได้
หรือทำยังไม่ได้สรุปนะฮะตรงนี้
เพราะว่าตอนที่เราออกแบบมาคือศึกษาออกแบบร่วมกัน

แต่ถ้าหากเห็นว่าตรงนี้ต้นทุนสูงเกินไป
อย่างนี้เราก็ดูในเรื่องของปริมาณผู้โดยสาร
เพราะฉะนั้นระยะแรกก็อาจจะทำทางเดียว
ทางเดี่ยวในในมาตรฐานของรถไฟ หนึ่งจุดสี่สามห้า นะครับ
ไม่ใช่มาตรฐานของรถไฟหนึ่งเมตรในปัจจุบันนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่า
แม้การก่อสร้างบางช่วงจะเป็นทางเดียว
แต่ในอนาคตสามารถสร้างเพิ่มเป็นทางคู่ได้

ก็จะไม่ส่งผลต่อการให้บริการ

รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ
ส่งสัญญาณขอให้ฝ่ายจีนเข้ามาร่วมรับผิดชอบค่าใช้จ่าย

จากเดิมที่จีนจะรับผิดชอบเพียงด้านขบวน

เพราะค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบ
อยู่ที่มูลค่าการก่อสร้างทาง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน